ส่วนเรื่องแรกวันนี้ไม่พูดก็ไม่ได้
ก่อนอันนี้คาดการณ์แล้วว่าถ้าวันที่เก้ามีนาคม
อดีตนายกทักษิณนั้นขึ้นไปพูดที่สถาบันนโยบายโลก
ยังไงยังไงก็ต้องมีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับ
แล้วก็วันนี้เป็นข่าวที่หลายคนจับตามองกันด้วยนะคะ
โดยระบุว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลคอสชหรือว่ารัฐบาลทหาร
กังวลว่าตัวเองจะกลับมามีอำนาจก็ให้มาพูดคุยได้โดยตรง
นอกจากนี้ก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูลที่กำลังร่างกันอยู่ด้วย
บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้พาประเทศถอยหลัง
ที่สำคัญเป็นการขัดขวางการพัฒนาด้านเศรษฐกิจด้วยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายฝ่ายจับตามองในวันนี้ค่ะ
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
หลังจากที่มีการบรรยายที่สถาบันนโยบายโลกนครนิวยอร์ก
สหรัฐอเมริกาถึงประเด็นต่างโดยเฉพาะประเด็นทางด้านการเมืองว่า
ก็จะยอมเสียสละไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
หากทำให้ประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้น
และรัฐบาลเคารพความคิดเห็นของประชาชน
มีการฝากถึงรัฐบาลคอสชหรือว่ารัฐบาลทหารด้วยนะคะว่า
ถ้ากังวลเกี่ยวกับตัวเขาหรือกลัวว่าจะกลับมามีอำนาจ

ขณะเดียวกันก็ไม่เคยคิดถอดใจกับความพยายามในการเดินทางกลับประเทศไทย
แต่ไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไทยอีก
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์
เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลที่มีการร่างกันอยู่ในขณะนี้ด้วย
บอกว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้มีแต่จะฉุดรั้งให้ประเทศถอยหลัง
และจะไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ

ก็มีการกล่าวตอนหนึ่งในการบรรยายหัวข้อ
สนทนาเป็นการส่วนตัวกับทักษิณชินวัฒน์
ซึ่งจัดโดยสถาบันนโยบายโลกที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาว่า
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดของไทยจะไม่สร้างวางโครงสร้างพื้นฐานในเชิงสถาบัน
ที่ส่งเสริมให้มีการลงทุนการผลิตและความร่วมมือระหว่างไทยกับต่างประเทศได้
เพราะอาจเปิดช่องให้มีการแทรกแซงอำนาจฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ
โดยอำนาจพิเศษของวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งและฝ่ายตุลาการ
ทักษิณหวังว่าจะไม่มีอำนาจการใช้อำนาจที่เกินความจำเป็นในอนาคต
โดยเฉพาะการมีตุลาการที่เกินความจำเป็นหรือว่าล่วงล้ำอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติ
หรือว่าฝ่ายบริหารในอนาคตเพื่อให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
สามารถบริหารเศรษฐกิจของประเทศได้ในยุคที่เศรษฐกิจโลกกำลังชะลอตัว
เพราะกรณีศึกษาในบางประเทศได้แสดงให้เห็นแล้วว่า
การใช้อำนาจพิจารณาทบทวนโดยสารซึ่งไม่ได้มีการถ่วงดุลแล้วก็ตรวจสอบ
กลายเป็นการใช้อำนาจไม่เหมาะสมและก็เป็นยุทธวิธีเตะถ่วงงาน
จนสุดท้ายก่อให้เกิดอุปสรรคในการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจของประเทศได้

นายมีชัยรุชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
วันนี้ก็ออกมาปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นกรณีที่นายทักษิณ
มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญว่า
รัฐธรรมนูญฉบับนี้พาประเทศถอยหลังค่ะ
ขณะที่นายนรชิตสิงหาเสนีโคศกกรทระบุว่า
ขณะนี้เองกรทยังไม่หยิบยกประเด็นที่

ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูลในประเด็นสว.
ซึ่งจะกระทบการเดินหน้าประเทศ

จะต้องมีการพิจารณาข้อเสนอที่เป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น

สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชเห็นว่า
เสียงของนายทักษิณที่คัดค้านประเด็นดังกล่าว
เป็นเพียงหนึ่งเสียงที่ไม่ได้มีความสำคัญ
มากกว่าเสียงอื่นของคนในสังคม
ซึ่งหากกรทบรรจุข้อเสนอในบทเฉพาะการจริง
ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนว่าจะเห็นด้วยหรือไม่
ผ่านการออกเสียงในการประชามติค่ะ